คุณผู้ชมค่ะไปเฮฮากันต่อดีดีกว่านะคะ
แต่ว่านิดนึงกุ๊กกูตำนานผีเมืองไทย

ไงเออแต่ว่านางนาคที่จะเอาให้ดูเวอร์ชันนี้

เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดจะสะแดวแห้วขนาดไหน
ไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
ถ้าพูดถึงแม่นาคโอ้ยขึ้นชื่อลือชาเรื่องการที่หลายคนเอามา cover มากมายหลายเวอร์ชันนัก
และล่าสุดใช่ค่ะยายป๋อมแปมเขาเนรมิตฟิตเนสให้เป็นท่าน้ำ
โอ้โห ขน

เฮ้ยแม่นาคอะไรจะขนาดนั้นล่ะจ๊ะ
เนี่ยแม่นาคจ๊ะระวังนะหัวไอ้แดงจะร่วงหล่นลงเท้าเอา
แล้วจะต้องเสียน้ำตาของจริง